บังคับในด้านกฎหมายผมขออนุญาตเน้นย้ำอีกสองสามเรื่อง
ก็คือ ยังคงควบคุมมาตรการการเดินทางเข้าราชอาณาจักร
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไว้ในระดับที่เข้มข้นเช่นเดิม
เนื่องจากเราทราบดีว่าภายในประเทศค่อนข้างจัดการได้เป็นอย่างดีแล้วแต่ว่า
การนำเชื้อจากต่างประเทศเข้ามายังคงเป็นเป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่
เพราะฉะนั้นมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าราชอาณาจักร
โดยเฉพาะคนไทยที่จะเดินทางกลับประเทศยังคงเข้มข้นในลักษณะเดิมนะครับ

อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ถูกถามกันมาก
ขณะนี้ก็จะมีการผ่อนคลายตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
ก็จะมีการผ่อนคลายเป็น ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น

เพราะเราทราบดีว่าหนึ่งชั่วโมงที่เราผ่อนคลายนั้นเป็นการช่วยกระตุ้นทางเศรษฐกิจ
ช่วยการแบ่งเบาภาระ รวมทั้งมีการประกอบกิจกรรมบางอย่างที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตปกติ
ก็จะผ่อนคลายให้หนึ่งชั่วโมงเป็น ยี่สิบสามนาฬิกาถึงสามนาฬิกาในวันรุ่งขึ้นนะครับ
การเดินทางข้ามจังหวัดก็เช่นเดียวกัน
ในในระยะที่สามนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
ก็จะอนุญาตให้เดินทางข้ามจังหวัดไปมาได้

เรายังคงยังคง มองเอ่อเห็นว่าการอยู่ที่บ้านยังคงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เพียงแต่ว่าทราบดีว่าในห้วงเวลาต่อจากนี้ มีความจำเป็นที่ต้องผ่อนคลายมากขึ้น
การเดินทางข้ามจังหวัดจึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตรวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจ
จึงอนุญาตให้สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ภายใต้ข้อกำหนดที่ทางราชการกำหนด
ซึ่งหมายความว่าแต่ละจังหวัดก็อาจจะมีความ มีความมีมีสามารถที่จะสอบถามท่านได้ว่าท่านไปกิจธุระ อันใดใช้เวลานานเท่าใด
อันนั้นมาตรการนั้นก็ยังคงอยู่นะครับเพียงแต่ก็จะมีความเป็นเสรีมากขึ้นครับ
และอันสุดท้ายก็คือเรื่องห้างสรรพสินค้าผมเรียนแล้วว่าก็คือจะให้เปิดกิจการได้ไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
นั่นคือสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้สำหรับเรื่องสถานศึกษา ขอรับไว้ก่อนแล้วก็จะไปไปไปหารือโดยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จะมานำเสนอในโอกาสต่อไปครับ
พื้นที่พักผ่อนต้องไปดูนะครับว่าไปไปไปไปพักผ่อนที่ไหนชายทะเลขณะนี้เรายังไม่ได้เปิด
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าท่านท่านจองอะไรสถานที่พักไว้มันเกี่ยวข้องกับกิจการอะไร
ขณะนี้พวกศูนย์วัฒนธรรมโบราณสถานมรดกโลกอันนี้เปิดแล้วนะครับ
การเดินทางข้ามจังหวัดก็อย่างที่ผมเรียนแล้วก็เราทราบดีว่ามันมีความไม่สะดวกอยู่ในก่อนหน้านี้เราก็ผ่อนคลายให้
แต่ว่าอยู่บ้านก็คงยังเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าจะต้องไปก็ก็ก็ก็ไปได้แล้วล่ะครับตอนนี้
แต่ก็ก็พกบัตรประจำตัวเผื่อเจ้าหน้าที่จะถามจะจะจะสอบถามหรือจะตรวจไข้วัดไข้อันนั้นก็ก็แล้วแต่กรณีไปครับ